ข่าวแรกมาเริ่มต้นกันที่กระแตอาสยามกันก่อนเลย
สาวคนนี้ไม่ปล่อยให้อะไรผ่านไปง่าย
ล่าสุดฟิตติ้งเสื้อผ้าหน้าผม

แม่นแล้วเจ้าปี้เนี่ยจริงคือพี่ชาย
ไม่ได้มีความหมายอะไรที่ไม่ดีนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยชีจัดเต็มสุด
และไม่ได้ทุ่มเทแค่เครื่องหน้าเครื่องผมนะคุณ
แต่ลูกทุ่งสาวยังลงทุนเปลี่ยนชื่อใหม่อีกด้วย
เปลี่ยนเป็นชื่อนางสาวแตรบุญยะเลี้ยง
เพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยให้ชีวิตเนี่ยปังปังตามที่หมอดูทัก
ก่อนที่จะทิ้งท้าย
ฝากคนว่าบ่ต้องคิดลึกกับชื่อเพลงนะ

ปี้ดีปี้เก่งที่สุดในโลกมนุษย์ก็คือปี้คนนี้
ก็จริงมันก็กับพี่อะพี่เก่งนะ

ถ้ามองว่ามันอืมก็ หนูไม่ซีเรียสเพราะว่าหนูรู้สึก

ชื่อเก่าอะค่ะมันก็แอบเหนื่อยนิดนึง

เพราะว่าเขาบอกว่าชื่อเก่าอะพอเลขมันลงก็คือดีนะ
แต่มีเสน่ห์มีอะไรแต่ว่าเหนื่อย
คำว่าแตรก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเสียงดังโด่งดัง
แต่นี่อยู่ในแต่มงคลแต่สังก็อยู่ในพิธีมงคล
เอาเลิกเอาชัยมันเป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้ว
พอรวมกับกำลังเลขศาสตร์ในความเชื่อนะคะก็
ก็เป็นเลขที่ดีด้วยเป็นเลขมงคล
เป็นเลขที่แบบทำให้เราชีวิตดี
ถ้าตัวเองไม่ได้ทำบุญหรือไม่ได้เติมบุญไม่ได้ปฏิบัติอย่างเงี้ย
มันก็จะลำบากแต่แต่ค่อนข้างที่ทำบุญตลอด
เออเป็นแตรยืนหนึ่งไปเลยในในโลก
เปลี่ยนแล้วนะจากกระแตเป็นแตรบุญยะเลี้ยง

เดี๋ยวเพลงใหม่สาวดอยคอยปี้